ร้องได้ให้ล้าน จะขอ ก็รีบขอ อย่ารอให้
ถึงปีหน้า ของอื่นนั้นขึ้นราคา

รับรองเหมือนเดิม

ถ้าให้ยืนบนเมื่อกี้เนี่ยล่วงแน่

แล้ว ถอยกลับมาถอย
เอาแท่นยืนมาก่อนโอ้ยเอาถอยหน่อยนะคะ โดน โดนตีขึ้น
ปุ๊บเต้นทันทีไม่มีรอ บอกเลยว่า

เป็นไงเราเหนื่อยไหมเหนื่อยไหมเนี่ย

เต้นสนุกมากเลยอะนิวคะปกติชอบเต้นใช่ไหม

มีรอยยิ้ม
แล้วคิดว่าจะร้องได้แล้วได้เงินหมื่นแรกไหม
ได้ได้ได้ นะ

เคยได้สตังค์เยอะที่สุดเท่าไหร่ลูก
ห้าร้อยถึงหนึ่งพัน ใช่ไหมอันนี้ข้อมูลที่ถูกต้องไหมคะคุณแม่

เพราะว่าเห็นเด็กขนาดนี้ร้องเนี่ยโอ้โห

เพลงเร็วก็ว่าเต้นแล้วเพลงช้าก็เขาก็น่าจะเต้นด้วย
เอาละครับ เพลงที่หนึ่งนะครับ
มูลค่าหนึ่งหมื่นบาทนักสู้รุ่นจิ๋วของเรานะครับ

มูลค่าหนึ่งหมื่นบาท

ร้อง

ธรรมมิยุโตง

ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้
เดี๋ยวนะไม่ใช่แค่กระโดดแล้วทำท่าพิลึกพิลึกอย่างเดียว

ร้องได้ในเพลงแรกนะคะครอบครัวสมบูรณ์นำทีมโดยคุณเพื่อนนิวของเป๊กนะคะ
นะร้องได้ในเพลงแรกรับแล้วหนึ่งหมื่นบาท

จากบทเพลงสุดแสนจะคลาสสิกอมตะนิรันดร์การของคุณสิรินทรานิยากร

ดีใจไหมคะรู้จักเงินหมื่นนึงไหมคุณพ่อคุณแม่คุณแม่ขายข้าวแกงวันหนึ่ง
ถ้าเป็นจานจานเท่าไหร่คะผัดกะเพราไข่ดาว

สิบห้าบาทสิบจานก็สามร้อยห้าสิบ

สามพันห้า สามร้อยจาน

กันคุณพ่อเมื่อยแขนเลยนะสามร้อยจานวันหนึ่งได้มากสุดกี่จานคะ
ขายได้ประมาณสาม สามสิบ สามสิบกว่าจานครับ

วันละพันนี่ถือว่าดีแล้วมีรอยยิ้มแล้วมีเงินกินข้าวกินขนมเลี้ยงลูกแล้ว

นะคะแต่วันนี้นะนี่เพลงแรก เพลงเดียวเพลงเปิดประเดิมค่ะ
ได้หนึ่งหมื่นบาทชื่นใจนะคะ นะฮะ

คือถ้าถามว่าอายุเราเท่าไหร่ยี่สิบสามเนี้ยเราจะสี่สิบแล้ว
แต่ถ้าถามว่าในนี้เราเท่าไหร่เราห้าขวบเท่าเธอล่ะ
เป็นเพื่อนกันหรือยังเพื่อนนิวลองเรียกซิเพื่อนเป๊กกี้

เราให้ไปพักก่อนเพราะว่าเวลาหมดเนอะวันนี้ได้แล้วหนึ่งหมื่น
เดี๋ยวมาคราวหน้า มาร้องในเพลงที่สองต่อไปเพลงที่สามเพลงที่สี่ต่อไป นะครับคุณผู้ชมก็ถ้าชอบแบบนี้นะติดตามเป็นกำลังใจเป็นแฟนคลับ เอฟ ซี น้องนิวได้เลย ค่ะ

ร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตในคราวหน้ามาติดตามกันได้นะครับ
ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองเท่านั้นนะครับ
นาฬิกาเป็นต้นไปทั้งสองวันครับ
หลังจากจบรายการของเราค่ะอีกรายการหนึ่งก็น่าชมมากเลยนะคะ
การต่อสู้แบบครอบครัวอย่างเต็มรูปแบบค่ะ
กับรายการเกมต่อชีวิตพี่เอชายามิดชัยรออยู่ค่ะ
ครับกลับมาติดตามเชียร์น้องนิวได้ใหม่นะครับในคราวหน้า
วันนี้เราสามคนขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
อยู่ก่อน ร้องได้

เป็นกำลังใจให้น้องนิวด้วยนะคะ
มันจะมีคนหนึ่งที่มาที่บ้านเราที่ไม่ใช่ลูกค้า

คุณสันได้เวลาจ่ายเงินแล้วครับ

บางวันก็มีจ่ายพออยู่แต่ว่าบางวันก็น้อย

มันราคาแค่หนึ่งร้อยบาทเราเห็นว่าเราบอกว่าเราอยากได้มากน้องนิวเขาพูดมาว่า แม่ไม่เป็นไรเดี๋ยวหนูซื้อให้
เดี๋ยวหนูจะไปร้องเพลงเปิดหมวกที่จะมาซื้อรองเท้าให้แม่